อาการเลยว่างที่จะรักษาแล้ว

ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ

วันนี้เปิดหัวคู่แรกพี่ชัย ครับ

แต่วันนี้ได้แค่คู่เปิดหัวนะครับ

เดี๋ยวดูครับวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับ
คนที่จะให้คำตอบก็คือเพชรเมืองย่า
เอ้าก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดงพยัคฆ์ร้ายเมืองยะ

กหมัดมีน็อกเขาคือเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิม ถล่มกับฝ่ายน้ำเงินจอมเตะเมืองดอกบัว ชงเท้าสืบฟาดปาดเข้าก้านคอเขาคือแสนชัยน้อยนิติพัฒน์ทนายความ ครับมวยคู่แรกเราเปิดหัวนี้ครับ

ฟั่นจูกุลอายุ ยี่สิบ ปี

สิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์ยกที่สี่

แสนชัยน้อยนิธิทัศน์ทนายความ
ชื่อธนากรวงพรม

เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี

ชนะห้าสิบเอ็ดแพ้สิบสามครั้ง

ชนทานเกียรติภูลผลที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

เปลี่ยนชื่อมาสามไฟล์ที่แพ้รวดเลยนะครับ

เจ้าแม็กซ์เดิมเลยครับแสนชัยน้อย
ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ

เปิดดูคู่แรกวันนี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ

แม่การออกอาวุธที่คลาสสิกของนักมวยทั้งคู่ครับ
มุมแดงมีพี่เอียดพัทธลุงนะครับ

ซ้อมอยู่ที่ชห้าพยักษ์คลองแปดนะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีคุณสมพรครับ

เดี๋ยวดูครับว่าคาถาใครจะแรงกว่ากัน

เขาว่ากันนะ ดูดิอ่าฝีมืออยู่ที่น้ำเงินครับครับ
น้ำเงินนี่คือแม็กเดิม อ่า

กับเพชรเมืองย่าเป็นมวยเข่าครับ
ดูรูปร่างได้กันเลยนะครับ

บนเวทีครับยกที่หนึ่งแดงได้หนานิดหนึ่ง เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมวันนี้ย้อมผมมาแม่เห็นหน้าเห็นหลังด้วยฝรั่งครับมวยไทยนะครับ น้ำเงินแสนชัยน้อยนิติพัฒน์ ทนายความหนึ่งร้อยสิบหก อืม มันไม่ใช่นะพอขึ้นเวทีมาพี่น้อง
แฟนบอกว่าวันนี้ญี่ปุ่นมาต่อยก็เหรอมันจะเหมือนเลยนะ จะคล้ายนัก มวยญี่ปุ่นเลย นี่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ถอดมงคลนั่นคือเสียเอียดนะ จาก ทีมชห้าพยัคฆ์เสียเอียดหรือ ว่าทนายพงษ์นะ นี่ทีมมาเสกคาถามาว่าคาถามาเป่าคาถาคาถาหล่นหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนเลยเออ เสียเอียดเห รอ อ่า อ่า
ต้องติดตามเกมการชกของมวยคู่นี้ครับ

ถ้าแดงแพ้วันนี้ก็ไซโยนาระเลยแล้วครับ
อ้าวกลับสิ แสดงว่า

กลับญี่ปุ่นเลย คนไทย แต่ว่าคนไทย

พอเกร็งกรรมการสับมือเท่านั้นเอง

ที่แฟนมวยเวลานี้ทั่วประเทศ
รอติดตามชมทุกวันเสาร์ครับที่ตรงนี้ครับ
สถานการณ์
พลิกไปพลิกมาโดยตลอดครับ ประเภท
เต็งจ๋านี่ศึกยอดมวยไทยแลนด์นี่หายากมากท่านผู้ชมโอ้โหโดนแข้ง
ออกกันเร็วด้วยนะครับ
ต้องแบบนี้เลยเนี่ย แข้งซ้ายหน้าเนี่ยเริ่มทำงานว่ายังไง ฝ่ายน้ำ
ถือว่ามวยชกยากนะ แสนชัยน้อยและขวา ชกยากชกยาก

แข้งขวาเตะติดครับติด คู่นี้ต้องดู
ปลายเลยครับพันสามพันสี่พันห้านู่นนะ แม่แต่
นี้เครื่องสตาร์ทติดเร็วจริงๆนะ

ใส่เลย วัดกันนะใครยุบใครย่นใคร
เกี่ยวการฟิตซ้อมไม่ต้องห่วงเนื้อนมไข่ก่อนการชก
นี่โปรโมเตอร์ทรงชัยบอกแล้วนะ
ขึ้นมาอาวุธต้องออก มา อืม
ที่แล้วเสาร์ที่แล้วนะไม่ออก
กันเลยนะสองยกเต้นไปกรรม
การเตือนตัดทั้งคู่เลยทั้งไอ้เจ้า
เผือกทั้งไอ้เจ้าไอ้ตองเอ สองยกนะ

ในกระเป๋านะ หกพัน บาทถ้าวันนี้คู่ไหนชก
ดีเพิ่มเอาจากตัดที่ใหม่ๆเต้นกันนะตัดมา
เอามาจ่ายให้คู่ให้วันนี้เลยใช่ไหม
ดีมาก นั่นเป็นนโยบายความคิด
ใหม่ของโปรโมเตอร์ทรงชัยตรงนี้นะ
เป็นการเร่งให้นักมวยออกอาวุธโดยตลอด
ด้วยเพื่อไม่เอาเปรียบคนดูไง
เห็นไหมออกเลยไม่เต้นมันไม่
มาเต้นมารอไม่เอา ถ้าชกแบบนี้ดีไม่ดี
นี่ได้ได้เบิ้ลด้วยนะ เปิดเกมเร็วด้วยนะครับแดงต้องเปิดเกม

แสนชัยน้อย ชื่อแสนชัยน้อยถูกไหมไม่

ภาวะนะครับ
วยไทยสมัยใหม่ต้องมีตีนหน้าพี่ป่า

นี่เป็นนโยบายนโยบายใหม่ของโปรโมเตอร์ทรงชัย
แต่จริงๆแล้วตรงนี้ก็มานานนมเนแล้ว

เห็นไหม ก่อนการชกเลยต้องไปดูแลเลย

แล้วก็เรื่องอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยนั่นคือ
มวยคู่แรกของเราได้ผ่านมาแล้วครับยก แรกครับ อ่า
ครับโอ้เพชรเมืองย่านี่ขยับเข้าหาเลยเตะขวาจับโดนแสนชัยน้อยนี่เตะซ้ายถีบยันไปด้วย นี่ก็ เริ่มใส่กันเลย ยันไม่เขารูจมูกกันนะนะโมโหน่ะเหม็นน่ะ เออ ครับเนี่ย ยกแรกเริ่มก็ใส่กันเลยเพราะ นโยบายของไทยรัฐนะครับ
มาควบคุมเองครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณโปรโมเตอร์มหาชนครับมาควบคุมการชกถึงขอบเวทีครับ

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

เอารีบน็อกหน่อยมีรางวัลให้มีรางวัลมาแจกครับ
เชิงไม่สนครับน่าจะชนในอย่างเดียวแล้ว

ชื่อชื่อแสนชัยแสนชัยน้อยนี่ ส่วนมากตั้งรับ
เป็นมวยแบบนี้หมดเลย ตอนนี้เปิดเกมเลยนะแข้งขวาสาดเพชรเมืองย่าเจอซ้ายไม่สนขยับ
ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมตลอดนะครับเพชรเมืองย่าขยับแล้ว
ดูดิ บรรยากาศในเวทีมวยสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งตอนนี้คึกคักมาก

เปิดเกมนี่ต่อสู้กันเลยนะครับบรรดาพี่น้องแฟนมวยภายในเวที

ถูกต้อง นี่แหละไม่จะมาเต้นมารอหลังพิงเชือกเชือกบาดหลังตรงนั้นไม่เอาครับ
ประเภทข้ามมากับเชือกนี่ลำบากโอ้น้ำเงินตีนซ้ายเมื่อสักครู่สวยเลยนะอาวุธนี่
ชกยากครับดูท่านผู้ชมดูศิลปะการ ออกอาวุธของ น้ำเงินก่อนแสน ชัยน้อยนี่ครับแข้ง ซ้าย
โต้ด้วยขวาสวยงาม แข้งขวา มวยสองตีน ด้วยเนี่ยนี่
ยิ่งโดนยิ่งเดินเอาไว้อย่างนั้นเพชรเมืองย่าหมัดขวา
ผู้พิชิตความเจ็บปวดนี่เพชรเมืองย่าตีนขวาตีดบัง
จิ้มแม่ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับแสนชัยน้อย
อย่าหลงนะอย่าหลงเกมอย่าหลงทางนะ

ครับแข้งขวาสาดเจอแทงด้วยซ้ายเต็มๆครับลูกนี้
แทงแหลมเลย น่าจะเป็นทรงที่ถนัดของทางเพชรเมืองย่าครับ

ดูว่าวันนี้มีความมั่นใจสูงนะเปิดเกมตั้งแต่ยกหนึ่งเลยนะ
เหลี่ยมตัวเอาไปครับอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน
อยู่ที่ว่าจะยุบหรือเปล่าจะหมดหรือเปล่าการยืนระยะตรงนั้นสำคัญครับ
แดงเนี่ยต้องออกเรื่อยเลยนะครับแบบนี้ครับ
ติ้งซ้ายป้ายติ้งขวาได้ถีบซ้ายยันออกไปก่อนติดเบรกทีนึง
ขยับโอ้แทงขวาสวยเกาะใน
ต้องชวนทะเลาะเลยอะ แม่เหลี่ยมเชิงนี่
เหลือลายเหลือเกินเหลือกินนะ เจ้าแสนชัยน้อย
ลูกเจ้าเล่ห์เลยนะเกี่ยวเกี่ยว กล้าจับแล้วทุ่มทิ้งเลยนะครับ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับร้อยเอกสมบูรณ์
ประภาวงให้คะแนนมีชลธีอุสมานีสินชัยจุลวงศ์แล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์
ซ้ายมาขวาคืน ทันกันด้วย มวยมันต้องแบบนี้
ออกมาในเปิดเกมเลยไม่ต้องให้แฟนมวยเขารอ
แข้งซ้ายสาดหมัดขวาเรียบร้อยเลย
รับไปเต็มๆเลย เจอหมัดขวาเป๋เมาเมาเป็นยุงเมายาไปเลยนะครับโอ้โ ห

เป็นยังไงแสนชัยน้อยเจอเข้าไปชุดใหญ่

ฮะ โอ้โห ร้ายกาจ หมด ยกหมดยก เป๋ เมาสะดุ้ง เลยโอ้โหเมาเลย
ครับมวยคู่แรกเราครับผ่านมาแล้วกับสอง
ยกนี่ภาพช้ายกที่สอง โอ้โหนี่ มีนับให้เห็นแล้วนะ คู่แรกยกที่
แสนชัยน้อยนี่เล่นเหลี่ยม ทำให้เพชรเมืองย่าเสียหลักนี่ ครับ
เพชรเพชรเมืองย่ามาต่อยแทงเข่าเข้าไปครับแสน
แสนชัยน้อยโดนนี่ถึงกับล่วงลงไปให้กรรมการนับแปดเลย
จุกอะ เออ ครับ โดนเข้าไปลำตัว
เอาละครับคู่แรกนี่แหม่น้ำเงินโดนนับแปดไปแล้วนะ
เดี๋ยวดูเลยครับยกที่สามแก้เกมยังไงครับ

ต้องลองดูนะต้องเร่งเครื่องแล้วตอนนี้

ช่วงปลายยกสองไปพลาดโดนฮุกขวาเต็มขมับแล้วโดนเข่า
เข้าไปนี่ตาลอยเลยยกสามฟื้นหรือยังเท่านั้นเอง

ยกนี้ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมบ้างแล้วแสนชัยน้อย
เกาะในต้องสู้ในแล้ว

อาศัยความมั่นใจซ้อมอยู่กับชห้าพยัก

ด้วยความมั่นใจเต็มร้อยจริงครับเพชรเมืองย่า

เจอหนึ่งนับเสียสองคะแนนนี่ต้องรีบเปิดเกม
มานิ่งมารอไม่ได้แล้วครับทางด้านไอ้เจ้าแสนชัยน้อย
ยกนี้ต้องเอาแต้มหนึ่งคืนมาก่อนครับแล้วค่อยไปว่ากันยกสี่

จะไหวหรือเปล่าครับโอ้แต่แดงแข็งแรงยิงดูบิดดิ โอ้ดู

วันนี้มานี่ผิดคาดเลยนะไอ้เจ้าเพชรเมืองย่า

แกร่งเหลือเกิน แข็งแรงมั่นใจเหลี่ยมดีตาหาก
ถ้าอย่างนี้ไม่ไซโยนาระแล้วแบบนี้ เกาะในเลย
ชวนทะเลาะในอย่างเดียวนี่กะตีเอาตายเลย
ก่อนการชกนี่บรรดาเกจิอาจารย์หลายสำนักนะ

ไม่ใช่ดิแดงมาพร้อมกับยันด้วยเหนียวหนึบมาเลยเปล่าวันนี้
เรื่องของการฟิตซ้อมความเป็นอยู่สำคัญมากครับ

พละกำลังด้วยดูดู ดูนีบดูหนีบตีแบบเนี้ยดูดิ แม่

พยายามสู้ในดักแทงไปเรื่อย
แต่มันติดตลอดไอ้เจ้าเพชรเมืองย่า

โอ้โห แบบนี้เข้าตาเลยนะ
อย่างนี้ต้องถือว่าเกมการชกเท่าวันนี้
สมมติว่าได้รับชัยชนะไปต้องขึ้นชั้นแล้วนะ
ต้องขึ้นเลยต้องขึ้นเลยแบบนี้ เจอมา

นั่งเบ้นอีกต่างหาก สบายไปเลย

มันมันผิดความคาดหมายเยอะน้ำเงินเลยหมดอาวุธไปเลยตอน
หมดอาวุธเลย
น้ำเงินแสนชัยน้อยนี่หมดอาวุธไปเลย โอ้ อันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องของการฟิตซ้อมสำคัญมาก ความเป็นอยู่การ ฟิตซ้อม ฮะ นี่ล่ะ ถ้าทำตัวดีๆฟิตซ้อมดีๆแล้วต่อยออกมาแต่ละทีแบบนี้นี่มีสิทธิ์ขึ้นมาเป็นมวยเอกได้ แล้วมวยซ้อมดี มั่นใจไงพี่บ่า

แม่ถ้าเอาน็อกนี่จอเข้เขียวแจก สามพันอีกนะ
อ้าวเป๋เหมือนกันนะ เจอเหมือนกันนะเป๋ เหมือนกันนะเจอลูก นี้เป๋เหมือนกันอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
เอาว่ายังไงอ้าวนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เป็นไปได้หมดนะ
เจอลูกติดพันเข้าไป หิ้วในล็อกรัดฟัดแล้ว ตี โอ้ถ้า
ถ้าหิ้วตีแบบนี้เหนื่อยเลยแล้วดูดิโอ้โห ดูไปไหนไปด้วยเลยนะ
ครับมวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วกับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม
ทางด้านเพชรเมืองย่านี่เตะตัดล่างทำให้แสนชัยน้อยเสียหลัก
ครับ ชะงักเลยอะเพชรเมืองย่าโดนเข้าไป แหมเจอวงในไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เจ้า แสน ชัยน้อย กับแสน ชัยน้อย
เข่าใน อ่าเอางั้นอย่าไปเล่นวงในครับเน้นวงนอก
เอาหน่อยครับมุมน้ำเงินก่อนชกนี่มีอัดฉีด
หนึ่งหมื่นนะครับล่าสุดมาอีกห้าหมื่น

แดงรู้ทรงแล้วครับอยู่ห่างไม่ค่อยดีครับ

ขณะที่แสนชัยน้อยเองก็พยายามจะไม่ก่อในครับเนี่ย

แสนชัยน้อย นี่มาถึงตรงนี้มียา
มาฉีด ห้าหมื่นบาทนะ ให้กับ แสนชัยน้อย โอ้โห หกแล้ว พี่ปา หกหมื่นแล้ว
หกหมื่นเป็นเล่นหมัดเน้นหมัดเลยสั่งเน้นหมัดอย่างเดียวเลย
เน้นหมัดนี่ยังได้เสียนะยังได้ลุ้นนะ เพชรเมืองย่าเองนี่ก็เกาะ
อ้าว อ้าว เพชรเมืองย่านี่ก็พยายามจะเกาะในอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ต้องก่อนในไว้ก่อน คือดูเกมแล้วมันไม่ไม่
ผิดคาดจริงนะไม่คิดว่ามันจะออกมาในรูปนี้นะ
ใช่น้ำเงินเนี่ยเจียนอยู่เจียนไปนะพอออกได้มาเนี่ย
พอล็อกแบบนี้เนี่ยแม่ ดูดูดูหน่อมแนมไปนิดนึงเลย
มากเลยวันนี้เจ้าเพชรเมืองย่า ในนี่สารภาพเลย โอ้โห
ไปไหนไปด้วยเลยนะ เรียบร้อยเลยกรรมการ ไม่ไหวไม่ไหว
ต้องยุติเลย วงในนี่สารภาพเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่
มันชกดีผิดคาดไม่คิดว่าจะออกมาในแบบนี้ แม่สามสี่ไฟหลังไม่ได้โชว์สวยงามแบบนี้เลย
วันนี้โชว์สวยงามมากเลยนะครับ โอ้นี่ครับก็ชอห้าพยัคฆ์
ซ้อมดีจริงๆมวยซ้อมดีความมั่นใจมันจะสูงแบบนี้ท่านผู้ชม
นิติพัฒน์ทนายความยกสี่เดี๋ยวดูภาพช้าเลย วินาทียำใหญ่ครับ โหลากมากระตุก
กระตุก สองสาม ทีนี่หยุดกึกเลยอะเรียบร้อยเลยครับ
เตรียมตัวมาหลายสัปดาห์แล้วครับสุดท้ายนี่ก็ต้องจ่ายกันหน่อย